ผมขอขอบคุณท่านประธานครับที่ได้ให้ทั้งโอกาสและเวลาทำหน้าที่นิติบัญญัติเป็นปีที่สี่ ในการพิจารณาร่างพระราชบัญญัติ
งบประมาณรายจ่ายประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบหก ครับ เป็นตัวเลขกลมๆครับ สามจุดหนึ่งแปดห้า ล้านล้านบาทครับ
ท่านประธานครับ ผมเนี่ยรู้สึกเหมือนกับถูก ยัดเยียด
ให้มาดูหนังเก่าที่ฉายซ้ำๆหลายรอบ
แล้วก็ทุกปีก็เป็นประมาณนี้ครับ ไม่ได้มีอะไรใหม่
ไม่ได้มีนวัตกรรมไม่ได้มีความคิดอะไรใหม่ๆเลย
จนทำให้ผมเนี่ยนึกถึงคำพูดของ อัลเบิร์ตไอน์สไตน์ครับ
ไอน์สไตน์พูดอย่างนี้ครับ ไอน์สไตน์บอกว่า
มีแต่คนบ้าเท่านั้นนะครับที่ทำสิ่งเดิมซ้ำ
แต่กลับหวังผลลัพธ์ที่แตกต่าง
ผมไม่ได้ว่าใครนะครับ อันนี้ก็ ฝากให้คิดว่า
ใครบ้างที่กำลังเกี่ยวข้องกับเรื่องนี้อยู่
ผมไม่โทษใครนะครับแต่ว่าไปคิดกันเอา
ประเด็นที่เพื่อนสมาชิกได้พูดกันมากที่สุดเลยเนี่ยนะครับ
ปัญหาโครงสร้างงบประมาณครับ
ที่เพื่อนสมาชิกต้องพูดกันซ้ำเนี่ยไม่ผิดหรอกครับ
นอมาอย่างนี้อย่างที่ผมบอกไปแล้ว
ว่ามันเป็นการคิดซ้ำผลิตซ้ำ

โดยเฉพาะอย่างยิ่งครับในปัญหาของ รายจ่ายประจำ
มันมีปัญหาเพราะว่าทุกปีเนี่ยรายจ่ายประจำ

รัฐบาลเสนอมาเป็นตัวเลขกลมๆครับ สองจุดสามเก้า ล้านล้านบาท
เพิ่มจากปีหกห้า สองจุดสามเก้า หมื่นล้านบาท

เพราะว่า เป็น สองจุดสามเก้า แล้วก็เพียงแต่คนละหลักเท่านั้นเองนะครับ
เป็นสัดส่วนอยู่ที่ประมาณ เจ็ดสิบห้าเปอร์เซ็นต์ ครับ

มันก็เลยเหลืองบลงทุนนะครับ
ที่จะใช้ในการพัฒนาสังคมและประเทศเนี่ย
เพียง หกจุดเก้า แสนล้าน

แค่สัดส่วนตัวเลขแค่นี้ของวงเงินงบประมาณเนี่ย

ว่าเอ๊ะมันจะพัฒนาประเทศกันอย่างไรครับ

ผมเนี่ย เห็นตรงกับเพื่อนสมาชิกทุกท่านแหละครับ

ไม่ได้อยากให้งบประจำหรืองบบุคลากรเนี่ยมันใหญ่โตเทอะทะขนาดนั้น
งบบุคลากรเนี่ยสูงถึง เจ็ดแสนเจ็ดหมื่น ล้านครับ
คิดเป็น ยี่สิบสี่เปอร์เซ็นต์ ครับ
ผมเห็นด้วยครับเห็นด้วยกับทุกท่านเลย

แต่วันนี้เนี่ยเราจะมาพูดกันวันนี้แล้วบอกว่าตัดวันนี้เลยเนี่ย
ท่านประธานครับคนที่เคยทำงบประมาณมาก่อนเนี่ยจะทราบว่ามันทำไม่ได้

พรบงบประมาณเข้าวันนี้แล้วบอกว่าเอาตัดต้องตัดเลยต้องตัดได้
ไม่ใช่ครับ จริงๆคำถามคือว่าแล้วต้องทำยังไงครับ
จริงๆคำตอบก็คือว่าพวกเราเนี่ยนะควรจะต้องกดดันเรียกร้องกับรัฐบาลเนี่ย
ให้ทำแผนปฏิรูประบบราชการดาวไซต์ลงมา
จนกระทั่งกำลังคนภาครัฐก็ดีงบประจำก็ดีงบบุคลากรก็ดีเนี่ยมันเล็กลงได้
นั่นหมายความว่าต้องทำแผนเนี่ยเป็นขั้นเป็นตอนในแต่ละปี
กำหนดแผนไว้แล้วก็ต่อเนื่องนะครับ
ผมยกตัวอย่างว่าทำยังไงครับในการดาวไซส์
ก็คือ เมื่อ มีการเกษียณเนี่ย ตำแหน่งอะไรที่ไม่จำเป็นยุบเลย
แล้วก็ไม่เพิ่มคน แล้วก็ฟรีซอัตรากำลังไว้ เพื่อไม่ให้รายจ่ายประจำเนี่ยมันโต
มิฉะนั้นแล้วปีหน้าเนี่ยเราก็จะเจอปัญหาเดิม
เรามาพูดเรื่องปัญหาซ้ำเดิมอยู่ตลอดเวลาครับ
เพราะฉะนั้นเนี่ยมันก็เลยจำเป็นที่จะต้องวางแผนก่อน
นอกจากนั้นเนี่ยนะครับ ท่านอาจจะมีกลยุทธ์อีกหลายอย่างเลย
ท่านประธานครับ ในปัญหานี้เนี่ยนะ จำเลยที่ดีที่สุดที่เราจะโทษเนี่ยนะ คือท่านนายกรัฐมนตรีครับ
พลเอกประยุทธ์จันทร์โอชาครับ เพราะอะไรครับ เพราะท่านอยู่ในอำนาจมาตั้งแปดปี
ปีนี้ถ้าท่านถ้าท่านจะทำ
Downsizing ของระบบราชการเนี่ย ท่านทำได้อย่างแน่นอน
แล้วพอมาถึงวันนี้เนี่ยเราก็จะเห็นงบบุคลากรและงบประจำก้อนไม่โตเท่าอย่างที่เราเห็นในวันนี้ครับ
แต่ พลเอกประยุทธ์จันทร์โอชาไม่ได้ทำครับ นั่นคือปัญหาครับ
เพราะฉะนั้นเนี่ยผมพูดเรื่องนี้เนี่ยเพื่ออยากจะชี้แจงให้เพื่อนสมาชิกทุกท่านเนี่ยได้เข้าใจถึง ปัญหาจริงๆของเรื่องงบประจำและงบบุคลากรครับ
ว่าไม่สามารถที่จะทำทันทีทันใดในวันที่พรบเข้าสภาได้ครับ ต้องเป็นแผนต่อเนื่องครับ
ท่านประธานครับ เมื่อวานนี้ครับ สสประกรณ์วุฒิ พรรคก้าวไกล
ได้พูดถึงประเด็นนี้แหละครับ พูดถึงเรื่องงบบุคลากร งบบุคลากรของข้าราชการ
ท่านนายกขึ้นมาตอบเลยครับ ท่านนายกขึ้นมาตอบ โดยใช้แท็กติกครับ ไปอ้างถึงกระทรวงสาธารณสุข แน่นอนนะถ้าพูดถึงกระทรวงสาธารณสุขไม่มีใครว่าอะไรอยู่แล้ว
ถ้าหากว่าข้าราชการในกระทรวงกระทรวงสาธารณสุขเนี่ยมันจะมีปริมาณที่มาก เพราะว่า ถ้า หมอพยาบาลไม่มากพอเนี่ยมันมีผลต่อความเป็นความตายของพี่น้องประชาชน
กำลังพล ทั้งในพลเนี่ย มันมากอยู่แล้วครับมันล้น
เพราะฉะนั้นเนี่ยถ้าท่านจะตัดเนี่ยไปตัดตรงนั้น
กับอีกหลายหน่วยงานที่คิดว่าคนมากกว่างานครับ
ท่านประธานครับ ผมไม่ได้ขู่นะครับ
ถ้าท่านเนี่ย ไม่พิจารณาเป็นรายกระทรวงให้ดีเนี่ย
แล้วท่านไปฟรีสเช่นไปฟรีสกระทรวงสาธารณสุขเนี่ยนะครับ
ผมเชื่อเลยครับว่าอาจจะมีคนตายมีคนพิการเพิ่มขึ้น
แม้กระทั่งหมอพยาบาลเอง ก็อาจจะต้องหัวใจวายตาย
หรือเส้นเลือดในสมองแตกตาย
เพราะฉะนั้นเนี่ยท่านต้องดูเป็นรายกระทรวงครับ
เพราะฉะนั้นกลาโหมเนี่ยผมคิดว่าตัดได้อย่างแน่นอนครับ
ท่านประธานครับ ประเด็นต่อไปครับที่ผมอยากจะ ได้อภิปรายก็คือ
อยากจะพูดถึงงบรายกระทรวงครับ
ท่านประธานที่เคารพครับ ผมขอเปรียบสองกระทรวง
ที่แตกต่างกันสุดคั่วเลยครับ
ก็คือกระทรวงกลาโหมกับกระทรวงสาธารณสุขครับ
ท่านประธานครับ ผมอยากเสนอแนวคิดที่มันแหกม่านประเพณีทะลุกฎเหล็กไปทั้งหมดเลย
ได้ไหมครับก็คือว่า
กลาโหมเนี่ย จะต้องมีงบประมาณเนี่ยมากกว่าสาธารณสุขทุกปีเลย
เป็นอย่างนี้มาตลอดตั้งแต่มีกระทรวงทบวงกรม

กลาโหมเนี่ยได้ไปอยู่ที่ประมาณ หกจุด
ในขณะที่สาธารณสุขเนี่ยได้ประมาณ สี่จุดเก้าเปอร์เซ็นต์
ผมคิดอย่างนี้ครับ ลองสลับขั้วดูครับ
เอา สี่จุดเก้าเปอร์เซ็นต์ ของสาธารณสุขเนี่ยไปให้กลาโหม
กลาโหมให้ หกจุดสองเปอร์เซ็นต์ กับสาธารณสุขครับ
เชื่อไหมครับถ้าทำได้นะครับ
ประชาชนจะแทร่ซ้องสรรเสริญเพราะอะไรครับ
เพราะว่าประชาชนเองเนี่ยก็อยากจะเห็นกองทัพเนี่ยมีขนาดเล็กลง
และในเวลาเดียวกัน ประชาชนก็จะได้ สวัสดิการการรักษา
มีการรักษาที่มีคุณภาพจากสาธารณสุข
เพราะฉะนั้นเนี่ยเป็นเรื่องที่โดนใจพี่น้องประชาชน

ถ้าสลับกระทรวงได้ยิ่งดีครับ

ให้ไปเป็นคนไข้ ใน

ผมเชื่อเลยว่าบ้านเมืองก็จะดีกว่านี้นะครับ
แล้วก็ให้เสรีพิสุทธิ์ไปนั่งกลาโหมแทน
ผมเชื่อเลยว่ากลาโหมเนี่ยเล็กลงแน่นอนครับ

มันมีความพยายามของกองทัพที่จะซื้ออาวุธยุทโธปกรณ์มากมาย

ท่านลงไปเปรียบเทียบดูกับเหตุการณ์ว่า

ที่มีการแพร่ระบาดร้ายแรงของโรคระบาด
ครั้งสำคัญในรอบร้อยปี

มีมากกว่าสองแสนชีวิตที่เส้นสังเวย

แล้วขณะนี้

ไม่ว่าจะเป็นเรือรบเรือดำน้ำ

ไปใช้ในการฆ่าเชื้อโรคได้เลย

ฝีดาดลิงกำลังจะมาเนี่ย
ท่านกำลังจะไปซื้ออาวุธเนี่ยนะฮะ

มันมันไม่ถูกต้องอยู่แล้วครับท่านประธานครับ

จะสร้างแรงบันดาลใจในด้านความมั่นคง
ผมคิดว่านี่คือการฉวยโอกาสอ้าง
เรื่องสงครามยูเครนและรัสเซียครับ
เพราะท่านบอกว่าหากมีภัยสงครามเช่นนั้นเนี่ย
จะเป็นตราบาปของกองทัพอากาศ
ถ้าไม่คิดวางแผนป้องกันประเทศเสียแต่เนิ่นๆ

มันเป็นการหาเหตุผล

บริบทมันต่างกันโดยสิ้นเชิงครับ
กับสถานการณ์มันแตกต่างกันอย่างยิ่งครับ
และเมื่อเปรียบเทียบกับเศรษฐกิจของไทยแล้วเนี่ย
เอาจริงนะครับ ท่านประธาน

ว่าทหารไทยเนี่ยนะฮะ
มีวีรกรรมไปลบชนะใคร
ในสมรภูมิอะไรที่ไหนเมื่อไหร่
แต่อะไรรู้ไหมครับทุกคนเนี่ยจำได้ติดตา
ว่าเคยเห็นรถถังเนี่ยวิ่งอยู่ในกทม.
แล้วก็ยึดสถานที่สำคัญต่างๆ
เช่นกรมประชาสำคัญเอ่อโทษนะ

พอยึดแล้วเนี่ยผู้ทำรัฐประหารก็ไปนั่ง
ประกาศคำสั่ง คมชลสชคสช.
ครั้งสุดท้ายครับในปีห้าสาม

ที่ราชประสงค์ตายไปเก้าสิบเก้าศพ

เพราะฉะนั้นเนี่ยถึงต้องระมัดระวังครับ
ในการจัดงบประมาณครับท่านประธานครับ ท่านประธานที่เคารพครับ ท่านนายกเนี่ย ได้

เป็นเวลามากกว่าหนึ่งชั่วโมง ผมอยากจะขอบคุณนะ
แต่มาคิดอีกที ผมว่ามันเสียเวลาเปล่าๆครับ
ไม่ต้องอ่านให้เราฟังน่าจะดีกว่าเพราะว่าให้เราไปอ่านกันเองก็ได้
ผมก็เลยอย่างนี้ครับผมก็เลยหยิบหนังสืองบประมาณมาอ่านนะครับ
ก็เลยได้ทราบรายละเอียดทั้งหมดของการทำงบประมาณว่า
ใช้กรอบยุทธศาสตร์หกยุทธศาสตร์ครับท่านประธานที่เคารพครับ
ด้วยเวลาอันจำกัดครับผมขอพูดถึงยุทธศาสตร์ที่สาม
ยุทธศาสตร์ด้านการพัฒนาและเสริมสร้างศักยภาพทรัพยากรมนุษย์
ในข้อ สามจุดสี่ ครับ ที่ว่าด้วยแผนยุทธศาสตร์เสริมสร้างให้คนมีสุขภาวะที่ดี
วงเงินครับตัวเลขกลมๆคือ ห้าหมื่นหนึ่งพัน ล้าน เพื่อให้ประชาชนมีสุขภาวะที่ดี
สามารถเข้าถึงระบบสาธารณสุขที่ได้มาตรฐานและ พร้อมรับมือ กับสถานการณ์แพร่ระบาดของโรคอุบัติใหม่และโรคอุบัติซ้ำครับ
ท่านประธานที่เคารพครับผมอยากเรียนท่านประธานอย่างนี้ครับ
ว่า คำว่าโรคอุบัติใหม่เนี่ย มันเป็นโรคซึ่งติดต่อจาก สัตว์สู่คน และหลังจากนั้นก็จากคนสู่คน
ไม่ว่าจะเป็นโควิดไม่ไม่ว่าจะเป็นฝีดาดลิงอะไรก็แล้วแต่เนี่ยนะครับ
จริงๆแล้วเนี่ยมันสามารถเกิดขึ้นได้ตลอดเวลา ภายในปีนี้ก็ได้ ภายในปีหน้าก็ได้
ถ้ามันเกิดอีกเนี่ยอย่างเช่นไข้หวัดนกเนี่ยก็เป็นอุบัติซ้ำซึ่งมันเคยเกิดระบาดในประเทศไทยมาแล้ว
และ ที่สำคัญนะเราก็เคยผิดพลาดมาแล้วครับ ในการเฝ้าระวังป้องกันและรักษาโรคระบาด
รวมทั้งการจัดหาวัคซีนและยาที่ไม่เพียงพอและล่าช้าเกินไป
จนกระทำให้ประชาชนนั้นเนี่ยเจ็บป่วยล้มตายเป็นจำนวนมาก
ดังนั้นเนี่ยการจัดงบเช่นนี้ผมถึงเรียนว่ามันไม่เหมาะสมครับ
ท่านประธานครับผมขอพูดอีกยุทธศาสตร์เดียวครับคือยุทธศาสตร์ที่สี่ครับ
ยุทธศาสตร์ด้านการสร้างโอกาสและความเสมอภาคทางสังคม ในข้อ สี่
แผนงานบูรณาการเตรียมความพร้อมเพื่อรองรับ สังคมสูงวัยครับ
วงเงินเนี่ยเป็นตัวเลขกลมๆคือ สี่ร้อยสี่สิบแปด ล้านบาท
อยากจะเรียนว่า ขณะนี้สังคมไทยเนี่ยเดินเข้าสู่สังคมผู้สูงอายุอย่างเต็มรูปแบบแล้วนะครับ
ก็คือมีประมาณ ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ ของประชากรก็ตกที่ประมาณ สิบสาม ล้านคน
ผมคิดว่าเงินสี่ร้อยสี่สิบแปดล้านบาทเนี่ยมันไปทำอะไรไม่ได้หรอกครับ
ผมอยากจะเสนอว่าจริงๆแล้วเนี่ยรัฐบาลเนี่ยน่าจะไปดูงานในต่างประเทศ
ว่าเขาดำเนินการในเรื่องนี้อย่างไร
องของประชาชนไม่ได้แล้วเนี่ย นายกยังแก้ปัญหาเรื่องปากของตัวเองไม่ได้ด้วยครับ
หลายครั้ง ต่างกรรมต่างวาระที่พูดจา ขัดหูประชาชนมากๆเลยครับ
ผมไม่ต้องแจกแจงว่าเคยพูดอะไรไว้บ้างนะครับ
วันนี้เนี่ยนะครับคนกรุงเทพ เพิ่งมีผู้ว่าที่แข็งแกร่งที่สุดในประเทศพี
แต่แปดปีแล้วที่คนไทยมีนายกที่แข็งทื่อ
ดื้อด้านที่สุดในปฏิปีไม่ฟังใคร คิดว่าตัวเองเก่งกว่าเดียว
ท่านประธานที่เคารพครับ ผมอ่านพระราชบัญญัติงบประมาณทั้งฉบับ
เห็นตัวเลขมากมาย แต่ไม่เห็นอนาคตของประเทศไทยเลยครับ
ท่านประธานที่เคารพครับ ถ้าผมยกมือให้ผ่าน ไม่ใช่แค่อนุญาตให้ท่านไปซื้ออาวุธ
แต่ที่ร้ายแรงกว่านั้นครับ คือเป็นการอนุญาต ให้ท่านซื้อเวลา อยู่ในอำนาจต่อ
เท่ากับทำร้ายคนทั้งประเทศครับ ดังนั้น ผมจึงไม่รับหลักการ
และ ไม่ยอมให้ผ่านร่าง พระราชบัญญัติงบประมาณรายจ่ายประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบหก ครับ